ร้องได้ให้ล้าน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
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
สถานการณ์มีทางเลือกได้สามทาง

เลือกตัวช่วยหรือหยุด
ตกลงว่า

ขอหยุดครับหยุดครับ ไม่ต้องขอโทษไม่เป็นไรนะว่าเราเคารพการตัดสินใจของผู้ นะถ้า เกิดว่าคุณเล่นไปแล้ว ผมไปเชียร์ให้คุณเล่นแล้วคุณ เป็นความสมัครใจของคุณมูซาเอง ค่ะ

มีความรู้สึกผิดด้วย แต่เขาเป็นคนที่มีจุดยืนของเขานะถ้าเขาชัวร์แล้วเขาถึงจะร้องถ้าเขาไม่ชัวร์เขาบอกว่าจะไม่ได้ feel จะไม่ได้ feeling แล้วเขาก็ไม่อยาก
จะร้องมันคนละฟิล กัน อืมเนี่ยมี จุดยืน ออกไปก็ออกไปไม่ดีด้วยมัน ก็เลยตัดสินใจหยุดดีกว่า นะครับ หยุดที่ ครับ
เพลงที่หกไม่ร้องนะครับ

รับไปเลยนะครับหกหมื่นบาทครับ

นะถ้าเกิดคุณบูซาเนี่ยไปจีบผู้หญิงท่านใดเนี่ย
เขาตัดสินใจจีบแล้วแสดงว่าเขารักจริงนะ

ทางครอบครัวโอเคไหมฮะ

ผมคิดว่าถ้าเขาไม่มั่นใจเราก็หยุดดีกว่า

ผมได้เพลงนี้พี่ได้เพลงนั้นก็สลับกันประมาณ

แม้ใจผมชอบด้วยเพราะด้วย

แต่ก็คือเราไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือเปล่า

เอาที่สบายใจนะครับยังไงก็รับไปแล้วนะครับ

มีอะไรจะฝากไปถึงผู้ขันทางบ้านไหมครับผู้ชมทางบ้านครับ

สิ่งแรกเลยนะครับ อยากให้พี่น้องที่กำลังชมอยู่นะครับ
ที่คิดว่าตัวเองแบบ พอจะมีความสามารถนะครับ อยากท้าทายอยากสนุกอะไรแบบนี้มากๆนะครับ ให้มา
เวทีนี้ได้เลย แต่ต้องบอกเลยคุณมาไม่เสียเที่ยวหรอกเพราะว่าคุณโชว์ความสามารถแบบแน่นๆนะเต็มเปี่ยมเลยอะ

ก็มีความสามารถดิฉันเองก็ชื่นชอบหลานคุณคนหนึ่งนะคะ มาตามสัญญามูบินขอเชิญคุณมูบินบนเวทีด้วยค่ะ เขามาตามสัญญานะครับ วันนี้หล่อมาเลย นี่ โอ้มีกระเป๋าลายพรางมาด้วยวันนี้นะ

จำได้ไหมครับพี่เป๊กสัญญาอะไรไว้

มาเลยครับบังมา ฮัลโหลบัง

อ้าวรับมอบเลยครับตุ๊กตาครับ
เอาละ และเนื่องด้วย

เราขอมอบตุ๊กตานี้ให้กับคุณ

หวังว่าอนาคตของคุณจะได้เป็นใหญ่เป็นโตค่ะไม่เบาหวาน
ก็ความดันค่ะ
นะครับวันนี้ร้องได้ให้ล้านขอบคุณน้องมูบินนะครับ
เจอเลยครับ
ทุกท่านนะครับทั้งห้าท่านที่อยู่นะครับคุณสังคุณทิพย์คุณจิ้งจกเขียวคุณเต้และคุณบุ๋มโอกาสได้มาขับรถมาจอดหน้าบ้านท่านแล้ว นะ ฮะท่าน หรือไม่นะครับโอกาสที่จะได้เงินล้านเงินแสนเงินหมื่นมาพร้อมกันแล้ว เพียงแต่ฟังเพลงแล้วรู้ชื่อเพลงเท่านั้นนค่ะ ท่านจะเปิดประตูขึ้นมาหรือไม่ะครับไม่ต้องร้องได้หรือว่าไม่ต้องรู้
แล้วกดปุ่มไฟให้ได้เป็นคนแรกและตอบให้ถูกขึ้นมาร้องได้ให้ล้านเลย ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะว่าตอบผิดแล้วจะโดนกลับบ้านหรืออะไรไม่โดนนะคะยังอยู่ที่เดิมเพียงแต่ว่าไม่ได้เล่นรอบนี้เท่านั้นเอง นะคะเล่นได้เลยนะฮะ ครับทั้งห้าท่านพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์นะครับ มาเลยครับ ครับ
ต้าวาว
อะไรจะขนาดขนาด คุณ
สังกดปุ่มแล้วนะครับเป็นคนแรกได้เบอร์หนึ่ง
คุณสังขึ้นมาบนนี้ร้องได้ให้ล้านเลยนะครับ
คุณสังคิดว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงอะไรครับ

ปริญญาเจ็บนะครับคุณสังตอบ

คุณสังตอบ ถูกครับ
สั่งได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านวันนี้นะครับ

ก่อนที่จะพบเรื่องราวของคุณผมถามนิดหนึ่งก่อน
คุณสั่งฮิ้วกระเป๋ามาทำไมเนี่ยกระเป๋าอะไร

มันเป็นแค่มุกก็ไม่จำเป็นต้องใบใหญ่

ล่มเนี่ยมีมุกแตกอะไรอีกไหม?

หนีบมือ

ไม่อย่าพกมาควรให้หมด
นักฟุตบอลเวลาเขาเตะ ฟุตบอล ล้มเขาก็กัญชาอ๋ออ๋อ
อ๋อ มันเป็นยา หมดแล้ว

ตายสิอย่างนี้ตายเอาไปกินหมด
ตายแล้วปูมา หมดกันไม่น่า
ไม่น่าเอามาให้คนอื่นหาเลย จบสวนผลประโยชน์
ครับ สวัสดีครับผม
นายมีนามสกุลสากลครับ

ที่ทุกคนรู้จักก็คือสังดอกสะเดา
ทรงผมอย่างนี้มีคนเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
มาขายหมูย่างครับ

กินแล้วอู้สะใจมากเลยครับ
ก็ถ้าว่างๆก็แวะมาอุดหนุนผมหน่อยกันแล้วกันนะครับ

วันนี้ขายหมูอาจจะไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่

จึงไปสมัครขอร้องเพลงร้องได้ให้ล้านครับ
ก็นี่แหละครับสภาพบ้านของผมที่อาศัยอยู่ทุกวันนี้แหละครับ
สร้างมาร่วม สามสิบ ปีแล้วครับ
แต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่า มันไม่มีเงินสร้างนะครับ
ที่เป็นห่วงมากก็คือลูกชายผู้พิการช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับ

มันแต่กำเนิดครับตั้งแต่กำเนิดเลย
ทำงานไม่ได้ครับไปสมัครเป็นเด็กปั๊มเขายังไม่เอาเลย

โอ้ยเอาสามเพลงให้รอดก่อนเถอะ

สะใจเพราะว่าซื้อไม้แถมไม้

ก็ไม่ได้แถมหรอกกับไม้ห้าบาทไม้ห้าบาท

คือถ้าว่างเว้นจากการแสดงไม่มีงานอะไร

โพคอยชื่อหมู่บ้าน

เผื่อใครเขาแวะเวียนไปเผื่อจะแวะไปหาพี่สัง
เดี๋ยวพอหนูไปถึงนะโพคอยอยู่ใกล้กับอะไรพี่สัง
เดี๋ยววันไหนแบบไปงานคอนเสิร์ตอย่างนี้ขับไป
พอถึงใกล้โพคอยปุ๊บเดี๋ยวใส่เกียร์หกเลยป้อ

เลยบางประม้าไป สาม กิโล

แวะกินก๋วยเตี๋ยวที่บางประม้าอิ่มก็ขับรถเลยได้เลย
จะไปแวะทำไมในเมื่อจะไปอุดหนุนก็

ก็ นามสกุลดอกสะดาวด้วย
ครับเป็นอะไรพี่เด๋อครับ เป็นลูกน้องพี่เด๋อมาก่อน เป็นลูกน้อง
อยู่กับป๋าต๊อก ป๋าต๊อกตายก็ออกมาอยู่กับจุ๋มจิ๋ม
พี่ เออหัวหน้าตายหมดนะไอพี่เด๋อรอดได้ไง พี่เด๋อยังอยู่ จุ๋มจิ๋มตาย เขาฉุกใจ
อยู่กับดีดีก็ตาย เอาดีก็ตาย
ไม่อยู่กับเด๋อนี่เด๋อไม่ตาย

ก็ไม่มีใครก็ให้อยู่แล้วก็ไปอยู่บ้าน
ก็ผ่านชีวิตมาแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ
เพราะพวกศิลปินตลกเนี่ยจะร้องเพลงเก่งมาก

เคยอยู่วงลูกทุ่งมาไหม อยู่นี่นี่ลูกชายผมรู้ประวัติดี
น้องโฟม เขาเคยอยู่รายการชุมทางคนเด่น
ของประจวบจำปาทอง อ๋อในห้างในห้าง
อยู่ได้ประมาณสองเดือนมั้งครับ อ้าวทำไมอยู่น้อยนะคะ
รายการก็ต้องเป็นอันยุบลงไปครับ อ๋อ

เดี๋ยวนะไม่ได้เรื่องเล่น
พี่สังนี่ก็คือสอนลูกเล่นตลกด้วยถูกไหมฮะ?
ครับเขาอยู่กับโน้ตเชิญยิ้ม อ๋ออยู่กับโน้ต
น้องโฟมเชิญยิ้ม

อันนี้ลูกคนเล็ก พี่พี่สั่งมีลูกกี่คน ครับผม สาม
คนมีลูกสาวคนโต ลูกชายคนชื่อโฟเนี่ยหน้าเหมือนกันด้วยเท่ากัน ครับ
อันนี้มานั่งใหม่นะคะคุณโฟนะคะงั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับ
หนุ่มมั่นใจมากใส่กางเกงขาว
นี่เขาหล่อเขาหล่อเขาใส่ได้
แต่วันนี้คุณสังไม่ได้ขึ้นมาเล่นตลก
คุณสังต้องขึ้นมาร้องเพลงให้ถูกต้อง
ตามเนื้อเพลงที่ครูเพลงเนี่ยเขาแต่งมาทุกคำทุกท่อน
สบายผมเก่งจะตายไป ครับผมแนวเพลงที่คุณสังถนัด ของใครที่สุด
ไม่มีถนัด งั้น งั้น งั้นเอาไว้ให้หมด เรามาเริ่มกันเลยนะครับคุณสังเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับถ้าคุณสังพร้อมแล้วคุณผู้ชมทางบ้าน ไม่มีถนัดเลย ครับผม
พร้อมแล้วเรามาฟังพร้อมกันเลยนะครับ

ซ้อมเมียหรือซ้อมเพลงครับผม โชค

ลักษณะนี้เมียน่าจะเป็นคนซ้อม

ไม่มีประมาทไม่มีตระหนกตกใจ
ฟังอินโทรมายิ้มลื่น

เป็นเพลงที่ชอบด้วย ใช้ตัวช่วยเลยไหมคะ

ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ไม่ใช้ ไม่ใช้

จะผ่านเพลงที่หนึ่งไปได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาทครับ สมาธิพร้อม
เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
หยุดคิดเรื่องตลกก่อน โอ้โห
น้ำตาไหลซึมถูกเขาลืมเสียแล้วนอเรา
แอบยืนข้างเสาซบหน้าเรา ร้องไห้
เห็นภาพบาดตาปวดอุราปวดใจ

ไหลนองหนุ่มช่างทองทนทุกข์อุรา
เศร้าใจนักหนาร้องจนตาบวมเป่ง
แม่สาวใส่งอบไม่นึกว่าชอบรถเก๋ง
เปิดแอร์ฟังเพลงโดยไม่เกรงใจกัน ก็พอที่

มันน่าจะอย่างนั้นน่ะ เพราะผมเก่งจะตายไป แหละครับ มั่นใจขนาดนี้มาดูกันนะครับ

คุณสังร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาท
คุณสัง ร้อง
นิมดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาทำบุญร่วมกับรายการร้องได้ให้ล้านพร้อมๆกับพี่ๆศิลปินทั้ง สิบสอง ท่านนะคะ
เวลา ห้าโมงเย็นนะคะ วันที่ เก้า ถึง สิบ เมษายนนี้นะคะ มาชมมาเชียร์กันเยอะๆนะคะ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง